เห็นด้านหลังของผมกับคุณอริยาไหมฮะนี่ตำรวจบุกค้นบ้านลุงพลตั้งแต่เช้าเลยนะฮะ
แล้วก็มีการอ่านหมายสารซึ่งเป็นหมายค้นให้ลุงพลฟัง
ลุงพลขยี้ตาเพราะว่าเพิ่งตื่น

ยังไม่ได้แปลงฟันเลยก็ต้องออกมาให้เจ้าหน้าที่ตำรวจอ่านหมายสาร
และตำรวจนำกำลังมาตั้ง ยี่สิบสามสิบ นายนะฮะ
ให้คุณผู้ชมไปดูก่อนว่าตำรวจอ่านหมายสารอะไรให้ลุงพลฟังนะครับ
จะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนไต่สวนมูลฟ้องหรือเพื่อพิจารณานะครับหรือซึ่งมีไว้เป็นความผิดหรือได้มาโดย
กฎหมาย หรือได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้ในการกระทำความผิดนะครับ ด้วยสามเหตุสมควรนะครับ นี้จึงออกหมายค้น
นะครับให้กับผมนะครับพันตำรวจโทสุรบดินทร์วงศ์นินทองนะครับสารวัตรสืบสวนสอบสวน กองการสืบสวนตำรวจภูธรภาคสี่นะครับกับพวก
นะครับมีอำนาจค้นสถานที่บ้านเลขที่ดังกล่าวข้างต้นนะครับในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับตัวนี้นะครับ นี่แหละฮะตำรวจอ่านหมายสารเพื่อขอค้นบ้าน
ลุงพลก็รับฟังอย่างเงียบสงบแล้วก็บางจังหวะนะฮะก็มีขยี้ตาด้วยนะครับ
เพราะว่าแต่เช้าเลยคือตั้งแต่หกโมงครึ่งนะครับ
ตำรวจสืบสวนภูทรภาคสี่นำกำลังเข้าตรวจค้นที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบ
บ้านกกอกหมู่สองตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร
ซึ่งเป็นบ้านของนายชัยพลวิพานะครับ
ซึ่งหมายค้นในครั้งนี้นะฮะตำรวจได้นำมาอ่านให้กับนายชัยพลได้ฟังนะครับ
ก่อนจะขอเข้าตรวจค้นภายในบ้านเพื่อเก็บหลักฐานต่าง
โดยในหมายค้นระบุออกมาแบบนี้นะครับ
เป็นหมายค้นของหมายสารมุกดาหารที่คอควาย หนึ่งสี่หนึ่งทับหกสี่ ลงวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกสี่
ลงวันที่เมื่อวานนี้เองคุณนะครับ
คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนตามคำสั่ง
ซึ่งหมายถึงผู้บังคับการตำรวจมุกดาหาร
มีเหตุสมควรให้ค้นบ้านเลขที่ เจ็ดสิบเก้า หมู่ สอง ตำบลกกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารแห่งนี้

ซึ่งจะเป็นพยานหลักฐานประกอบการสอบสวนและไต่สวนมูลฟ้อง
เพื่อพิจารณาคดีหรือซึ่งมีไว้เป็นความรับเป็นความผิด

หรือได้ใช้หรือตั้งใจจะใช้กระทำความผิด

ด้วยสารเห็นสมควรเหตุผลเหล่านี้
จึงออกหมายค้นให้ทางด้านของสารวัตรสืบสวนสอบสวน
กองบังคับการตำรวจภูทรภาคสี่กับพวกมีอำนาจค้นบ้านเล็กที่ดังกล่าว
ในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมตั้งแต่ หกโมงเช้าจนกระทั่งถึง สี่โมงเย็น
เมื่อได้สิ่งของที่ค้นแล้วให้ส่งหลักฐานดังกล่าวไปที่สพกกตูมต่อไปนะครับ
ซึ่งแน่นอนในการตรวจค้นครั้งนี้
ทางด้านของลุงพลก็ตกอกตกใจเหมือนกัน
เพราะตำรวจมามารุมมาตุ้มหน้าบ้านกันตั้งแต่เช้า
ลุงพลตื่นออกมารับ ป้าแตนตื่นออกมารับนะครับ
แล้วก็ยูทูปเบอร์รีบวิ่งกันมาที่บ้านลุงพลเลยนะ
ยูทูปเบอร์เนี่ยพยายามที่จะพูดคุยกับลุงพลกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ในช่วงของตำรวจกำลังค้นอยู่ภายในบ้านเนี่ย
ลุงพลก็ไม่ค่อยได้คุยนักกับยูทูปเบอร์ ค่ะ
แต่หลังจากนั้นเริ่มหายตกออกตกใจแล้ว
ลุงพลก็เลยเปิดเผยกับยูทูปเบอร์นะครับ
ยูทูบเบอร์บางคนบอกว่าลุงพลไปแปลงฟันก่อนไหม
เพราะยังไม่แปลงฟันยังไม่ได้ล้างหน้าเลยเอาไปแปลงฟันก่อนซะหน่อย
ลุงพลก็ขยี้ตาอะไรแบบนี้นะฮะ
และลุงพลก็เปิดเผยบอกว่ากังวลใจเหมือนกันนะที่ตำรวจเนี่ย
อยู่ดีก็มาค้นแบบนี้เพราะในบ้านมันเป็นบ้านใหม่
แล้วก็เป็นบ้านที่เพิ่งย้ายของมาของในบ้านมีเยอะแยะไป

แล้วก็ไม่รู้ว่าของเหล่านั้นเป็นอะไร

เหล่านั้นบางทีอาจจะไม่ใช่เป็นของผมก็ได้

การมาเก็บหลักฐานใน ในลักษณะบ้านสร้างใหม่อย่างเงี้ย
ซึ่งบ้านสร้างใหม่ผมก็ยังไม่รู้อะไรมันอยู่ตรงไหนบ้างนะ

อืม ลุงเดี๋ยวหมายถึงว่าเขาตรวจเรื่องคดีหรือว่าตรวจทั่วไป

จะต้องเจออะไรบางอย่างอะไรประมาณนี้

ก็ตกใจนิดนึงเรื่องสิ่งของ

ก็เลยก็ตกใจนิดนึงถ้าเกิดว่ามันเป็นของที่
ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างที่เขาส่งมาให้เสื้อผ้าหรือแม้กระทั่งของอยู่ของกินหรือไม่ของใช้น่ะ คือเป็นของที่ไม่ดีขึ้นมายุ่งเลย ใช่ครับไอ้ที่ไอ้ที่ผมผม เออนะฮะ
ลุงพลบอกบางอย่างยังไม่ได้แกะกล่องเลย
ช่วงเวลา๑ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
คือตำรวจใช้เวลาในการตรวจค้นบ้านของลุงพลเนี่ย
ก็นานอยู่พอสมควรนะคุณนะเออ
ตรวจค้นนานอยู่พอสมควรประมาณสักหนึ่งชั่วโมงได้นะครับ
โดยในการตรวจค้นก็จะมีลุงพล
พร้อมกับนายนิ่มเงินนามผู้ใหญ่บ้านหมู่สองบ้านกกอกเนี่ย
คอยติดตามดูการตรวจค้นในครั้งนี้นะครับ
ชั่วโมงเสร็จสิ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจเก็บหลักฐานที่เก็บมาได้
เพื่อจะเอาไปไว้ที่สพกกตูม
คือตำรวจเองไม่ได้เปิดเผยถึงการเข้าตรวจค้นในครั้งนี้

แต่ว่าในทางข่าวเนี่ยก็รับทราบว่าตำรวจเนี่ย

เขาบอกว่ายึดโทรศัพท์มือถือไปสองเครื่องนะครับ
โดยลุงพลก็บอกว่าโทรศัพท์มือถือที่ตำรวจยึดไปนะครับ
เป็นโทรศัพท์ใหม่ที่เราทำที่เราเอาไว้ใช้งานที่ป้าแตนใช้งาน
ซึ่งตำรวจก็ยึดไปนะครับ
เป็นตำรวจจากภาคสี่ไม่ใช่ตำรวจของสพกกตูม
นี่ไงลุงพลก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะทำไมนะ
ตำรวจที่มาตรวจค้นทำไมไม่มีตำรวจในพื้นที่มาเลย

ตำรวจจากภาคสี่เขาจะเก็บหลักฐานไปส่งให้ที่สพกกตูมไงคุณ
ถ้าย้อนกลับไปนะฮะเราก็ทราบกันดีอยู่นะครับว่า
ลุงพลจริงแล้วก็มีข้อหาที่เจ้าหน้าที่แจ้งไว้สามข้อหา
ก็คือฐานพรากเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีไปเสียจากบีดามันดา

ทิ้งเด็กอายุไม่เกินเก้าปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นไปเสียจากตน
โดยประการที่ทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้เด็กถึงแก่ความตาย
แล้วก็ข้อหาที่สามคือกระทำการใดแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพ
ก่อนการชนะสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นนะครับ
อันนี้เป็นสามข้อหาที่ลุงพลโดนแจ้งไว้ก่อนหน้านี้แล้ว
แล้วก็ตั้งแต่วันที่สองมิถุนายนเดือนที่แล้วเนี่ยที่บ้านลุงพลที่โดนหมายค้นนะครับ
แล้วก็ตัวลุงพลก็มาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจำเหตุการณ์นั้นได้ไหม
นั่นแหละเป็นการค้นบ้านของลุงพลครั้งแรก
และครั้งนี้เป็นการค้นบ้านของลุงพลเป็นครั้งที่สอง
ใช่ค่ะแล้วก็ลุงพลก็บอกด้วยนะบอกเอาจริงก็ไม่ได้กังวลอะไรคิดไว้อยู่เสมอว่าอะไรมันจะเกิดก็ต้องเกิด
แต่ลุงพลพูดมาอย่างหนึ่งบอกว่าคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องแบบไร้สาระ
เพราะว่ามันเป็นปีแล้วค่ะอยากให้จบสักทีนึง
ไร้สาระกับตัวเองมากเรื่องไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวเองเลย
แต่ว่ากลายเป็นว่าต้องมารับทุกอย่างแล้วลุงพลก็บอกด้วยนะว่าคือหลังจากนี้คือตำรวจเขาจะดำเนินการต่อไปใช่ไหม
สรุปสำนวนส่งฟ้องต่ออัยการในวีคหน้า ซึ่งลุงพลเนี่ยบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าตำรวจเนี่ยเขาจะสรุปสำนวนในลักษณะไหน
แต่ว่าตัวลุงพลเองก็จะหาข้อมูลไปหักหลังต่อไป
ทั้งหมดทั้งมวลมันก็เป็นคดีเกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่แหละนะฮะ